วันนี้พูดถึงเรื่องข่าวกีฬา
คือฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเปิดฤดูการไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

จะเปิดฤดูการไปนะคะ แล้วก็เป็นการท่าเรือที่ครองจ่าฝูงสัปดาห์แรก ครับ อ่าฮะ
ซึ่งทีมการท่าเรือนะคะก็สามารถครองจ่าฝูงสัปดาห์แรก
ของการเปิดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกสองพันยี่สิบนะคะ
และหลังจากการแข่งขันค่ะมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำนะคะ
ประธานสโมสรออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุ
ที่คว้าชาริล ชัปปุยไปร่วมทีมค่ะ
ชาริวชะปุยนะคะย้ายมาจากทีมเมืองทองยูไนเต็ด

ท่ามกลางข้อสงสัยของใครหลายคนว่า
ทั้งที่ทีมมีมิดฟิลอยู่หลายคนแล้ว

มาดามแป้งก็บอกนะคะว่าดาวเตะลูกครึ่งสวิสแลนด

มีดริกีเป็นถึงทีมชาติไทย
รวมถึงช่วยเปิดมุมมองฟุตบอล
จากที่เคยเล่นในต่างแดนมาก่อนหน้านี้ด้วย
ซึ่งชะปุ๋ยก็ย้ำว่าอยากจะลงเล่น
และกลับไปติดทีมชาติไทยอีกครั้งให้ได้ค่ะ

ผมมาเนี่ยผมอยากเล่นแล้วก็อยากติดทีมชาติ

หลายคนก็จะมาคอมเมนต์ว่าเอามาทำไม
ก็วันนี้ทั้งอดิศักดิ์ไกรษรและก็ชาลีชปุยก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ไปต่อกันที่โซรันมิยาโนวิชนะคะโค้ชผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งคุมทีมแทนโบซิดาบันโดวิชที่กลับบ้านเกิดกระทันหันเนื่องจากว่าบิดาเสียชีวิต
ไปแพ้โปลิศเทโรศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสียสถิติไม่แพ้ใครในไทยลีกนัดเปิดฤดูกาลก็ออกมายอมรับนะคะว่าเป็นจังหวะฟุตบอลที่โดนนำเร็ว
หลังจากนั้นลูกทีมก็ทำได้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าขาดแค่ประตู
ซึ่งก็จะต้องรีบลืมความผิดหวังแล้วกลับมาชนะให้ได้
ส่วนเบเนโตควีเอสตากับริคาโดโบเอเนล
สองกองหน้าต่างชาติที่ย้ายมาใหม่ก็บอกว่าแม้ว่า
ยิงประตูไม่ได้แต่วิ่งเยอะและช่วยทีมได้เยอะเลยค่ะ